เราไปดูที่อรัญญประเทศนะครับ
ที่นั่นเขาจัดพิธีไล่ปอบตามความเชื่อของชาวบ้านฮะ
คุณอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมไล่ปอบกันด้วยวิธีแบบนี้

ทุกอย่างเลยนะฮะเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับ
กู้ภัยเก็บศพไล่ปอบ

ไล่งูทำให้เขาเรียกช่วยเหลือชาวบ้าน
ให้มีความสุขกายสบายใจนะครับ

หมู่สิบตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูง
ทำพิธีไล่ปอบและสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้านครับ
หลังได้รับการประสานจากคุณทองสาถาวรสาลี
ซึ่งเป็นพ่อกำนันตำบลหนองแวง
โดยพิธีเริ่มจากร่างทรงพร้อมเจ้าหน้าที่มูลิธิ
ให้ชาวบ้านทำการบรื้อสารเพียงตา
ที่ชาวบ้านตั้งไว้ตามหน้าบ้านแล้วก็สี่แยกต่างในหมู่บ้าน
ซึ่งมีอยู่ประมาณสิบสารให้เหลือเพียงหนึ่งสารเท่านั้น
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ประกอบพิธีของมูลนิธิ
และเอาตัวชาวบ้านที่อ้างว่าเป็นร่างทรงของเทพเจ้า
และที่ถูกปอบเข้าสิงมาทำการรดน้ำมนต์
โดยมีชาวบ้านที่มาร่วมพิธีนี้กว่า สองร้อย คนนะคุณนะครับ
ด้านของนายสุภาชัยวังปภาประธานมูลที่สว่างเทียนธรรมสถานบอกว่า
เนื่องจากเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีชาวบ้านสามคนอ้างตัวเป็นร่างทรงของเทพเจ้า
และบอกว่าชาวบ้านเจ็ดคนถูกผีปอบเข้าสิง
จึงได้ทำพิธีไล่โดยบังคับให้ถอดเสื้อผ้าคุณ
แล้วก็ใช้แหครอบไว้บังคับให้ยืนตากแดด
หากใครไม่ทำตามก็จะถูกทำร้าย
กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตในชุมชนคุณ
เพราะว่าชุมชนเขาก็เกิดความไม่สบายใจ
แบบนี้มันรุนแรงหรือมันอะไรหรือเปล่า

ใช่หรือเป็นการอ้างตัวหรือเปล่าอันนี้
เจ้าหน้าที่มูลที่ก็เลยต้องมาดำเนินการตรงนี้ซะ
การทำเนินการตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำกันเอง
ทั้งชาวบ้านมูลิธินะต้องมีตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยด้วย
ไปดูแลความสงบเรียบร้อยในการประกอบพิธี
ไม่ให้เกิดความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมในช่วงเช้าสดใสแบบนี้นะคะ